คุณผู้ชมครับเรื่องราวอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ไม่คาดคิดเลย
จอดรถซื้อทุเรียนอยู่ดี
ปรากฏว่ามีล้อรถพ่วงหลุดกระเด็นมาจากรถพ่วง
ชนรถของเราจนพังยับเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านบึงจังหวัดชมบุรีคุณดู

ใช่ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงรับแจ้งเหตุ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนสายบ้านบึงแกลงหลักกิโลเมตรที่ สิบหก
ฝั่งขาเข้าบ้านบึงหน้าศูนย์อิสุสุตำบลบ้านบึงนะครับ
ถูกล้อรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อฮีโน่ซึ่งมีนายสมชาติตุ๋ยไทยสงฆ์เป็นคนขับ
ที่กำลังจะไปส่งทรายในตัวเมืองชมบุรีครับ
หลุดออกจากรถกลิ้งเข้าชนท้ายรถเก๋งทันที
รถเก๋งจอดอยู่ข้างทางได้รับแรงกระแทกจนเสียหายนะครับ
จากการสอบถามนายวิเชียนการนอกเจ้าของรถเก่งก็เล่าให้ฟังว่า
เขากลับจากเยี่ยมญาติที่เขตตำบลหนองชากที่อำเภอบ้านบึง
และอยู่ระหว่างกำลังจะกลับบ้านที่จังหวัดสมุทรปราการ
ก็เห็นป้ายขายทุเรียนติดไว้ในราคาถูก
เห็นขายอยู่ข้างทางก็เลยจอดซื้อนะครับ

จากนั้นขณะที่กำลังเลือกทุเรียนอย่างดีเลยนะ

ได้ยินเสียงดังอย่างแรงนะครับ
หันไปดูก็พบว่ารถของเขาเองถูกล้อรถพ่วง
หลุดชนเข้ากับท้ายรถของเขา

เพื่อให้คนขับรถพ่วงชดใช้ค่าเสียหายต่อไปนะครับ
โอ้โหเขาบอกตกอกตกใจเหมือนกันนะครับ
อยู่ล้อรถมันหลุดมาได้ยังไง
นี่ฮะอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนั่นเองนะครับ

แต่อยู่มันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันได้
คือเหตุต่างมันอุบัติได้พร้อมทุกเวลาจริงนะคะคุณผู้ชม